ข่าวนี้แมวมันบ่น แมวมันบ่นไหนรักอะไหนบอกว่ารักไง
แมวบนเกาะพีพีครับพอกิจการมันต้องปิด
นักท่องเที่ยวไม่ไปไอ้แมวที่อยู่บนเกาะ
มันถูกทิ้งเอาไว้สิครับแมวเป็นพันตัวนะคุณผู้ชมฮะ
ถูกเจ้าของทิ้งไว้บนเกาะพีพีแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกที่จังหวัดกระบี่
ทำให้กลุ่มคนที่ยังอยู่บนเกาะต้องรวมตัวกันตั้งกลุ่มคนรักแมว
แล้วเอาเงินส่วนตัวกันเนี่ยนะไปซื้ออาหารแมวทุกสามวันยี่สิบกิโลกรัมมาให้แมวกิน
จากแต่ก่อนมันผอมตอนนี้มันอ้วนแล้วมันอ้วนทวดนี่ดูแต่ละตัวสิ
เออนะฮะพออ้วนแล้วขนมันก็สวย
นางสาวสุดากลิ่นชื่นหรือว่าพี่น้ำนางฟ้าของแมวอยู่บนเกาะพีพีแหล่งนี้แหละฮะนะครับ
บอกว่าหลังเกิดการแพร่ระบาดโควิดสิบเก้าเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามใช่ไหม
เจ้าของแมวที่เป็นพนักงานลูกจ้างของธุรกิจท่องเที่ยวบนเกาะก็กลับภูมิลำเนาเนี่ยนะ
หลายคนตัดสินใจเอาตัวรอดก่อนแหละเอาแมวทิ้งเอาไว้
คาดว่าเดี๋ยวไม่นานคงได้กลับมาแต่สถานการณ์มันไม่คลี่คลายสักที
แม้ที่ผ่านมาจะมีหน่วยงานมาจับแมวไปทำหมันนะครับ
แล้วก็มีบางตัวเนี่ยเจ้าของเดิมมารับกลับไปบ้างบางส่วน
แต่ด้วยความที่แมวมันสามารถขยายพันธุ์ได้รวดเร็วนะฮะ
ทำให้โอ้โหมันเต็มเกาะครับ ปกติน้ำจะมาห้าโมงครึ่งแล้วแมวมันจะรู้ไงมันจะมารอเลยจะนั่งรอเป็นแถว พอเรียกก็มาพอได้ยินเสียงเรามันก็มา คือพยายามจะแบบ ไม่ให้มันอดอะพยายามให้ตลอดทุกวัน ไม่เว้นฝนตกก็จะรอจังหวะให้ฝนหยุดหรืออาจจะชิงให้ซะก่อนถ้าเรารู้ว่ามันจะตกทุกตอนเย็น
ธาตุแมวโปรดทราบธาตุแมวโปรดทราบท่านสามารถช่วยเหลือเจ้าแมวบนเกาะพีพีได้นะครับ
อาหารแมวเป็นที่ต้องการเป็นอย่างยิ่งครับ